คุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคะที่คนเป็นแม่นะขี่รถจักรยานยนต์แล้วทำลูกหล่นกลางถนนไม่รู้ตัว
แล้วลูกอายุแบบไม่เกินสี่เดือนอย่างนี้ค่ะ
คือมันน่าตกใจมากเพราะว่าเมื่อคืนมีผู้ใช้เฟซบุ๊กในจังหวัดสะแก้วเขาโพสต์เอาไว้ว่า
ใครทำเด็กหล่นไว้กลางถนน เด็กทารกเพศชายอายุประมาณ สองถึงสี่ เดือนที่หน้าศาลากลางตอนนี้เด็กอยู่โรงพยาบาลจังหวัดสระแก้วนะครับเฮ้ย ครับ
น่าแปลกใจไหมล่ะคะใครทำเด็กหล่นกลางถนน

แล้วก็เนี่ยค่ะเปิดเผยภาพเด็กทารกเพศชายอายุไม่เกินสี่เดือนน่ารักมาก
นอนอยู่บนเตียงมีชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นคนลงภาพนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่ากู้ภัยเจอแม่เด็กแล้วนะคะ

อุ้มลูกซ้อนรถจักรยานยนต์ไปงานกาชาติ

ลูกหล่นระหว่างทางแล้วไม่รู้ตัว

นั่งกลางจ้ะนั่งกลาง

กี่เดือน สี่เดือน เนี่ย ลูกสี่เดือน แล้วลูกหลุดไปตอนไหนไม่รู้เพราะตัวเองหลับตัวเองนั่งหลับ หลับดิมันหลับมันมันหลับมันห่วงอะแม่กลับมาถึง

นี่ค่ะแต่ตำรวจเขาสงสัยเหมือนกันนะคะ

ทางตำรวจสพมสะแก้วบอกว่าเรื่องทางคดีตำรวจต้องตรวจสอบให้ชัดค่ะ
ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ถ้าพบว่าเป็นการจงใจทิ้งเด็กจะดำเนินคดีอาญากับแม่เด็กนะคะ
เจ้าหน้าที่ประจำรถกู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้วบอกว่า
คนที่เจอเด็กเป็นคนแรกเขาเล่าให้ฟังว่า
กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะไปเที่ยวงานกาชาติ
พอผ่านหน้าสารกลางเห็นเด็กอยู่บนถนน

ตอนนั้นมีรถเก่งคันหนึ่งขับตามหลังมาเกือบจะชนเด็กอยู่แล้ว
แต่หักหลบได้ทันแล้วคือหักหลบแล้วยังไงรู้ไหมคุณภาคภูมิอ่า
รถเก๋งคล่อมเด็กเด็กอยู่ใต้ท้อง
อันนี้คือหลบจนแบบคือไม่เหยียบอะแต่เด็กอยู่ใต้ท้อง

ใช่ไงคะนี่ยังดีที่เด็กไม่เป็นอะไร
ถามจริงแม่ทำหล่นจริงเหรอ
โอ้โหเกิดคำถามเยอะนะคะเดี๋ยวตำรวจบอก
เมาแล้วลูกหล่นไม่รู้เรื่องหรือแบบตั้งใจเอาเด็กไปทิ้งหรือเปล่า

เป็นห่วงทุกประเด็นนะไม่ว่าจะสาเหตุเกิดจากอะไรก็ตาม

ว่าแล้วแม่เขาจะดูแลได้ดีหรือเปล่า
จะไปเมาทำลูกหล่นอีกหรือเปล่าทีนี้ ใช่